ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างที่ทราบตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีสังคมออนไลน์ส่วนตัวหลายช่องทาง

ลุงป้อมก็มีนะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณแต่ไม่รู้ลุงป้อมทำเองหรือเปล่า

แต่ชื่อเพจเนี่ยเพจมุมน่ารักของลุงป้อม

แล้ววันนี้ครับก็ได้โพสต์ภาพที่พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.

รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

หลังจากที่ทั้งสองท่านก็เสร็จสิ้นกิจกรรมปลูกต้นพยูง
ในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ

พลเอกประยุทธ์นำปลูกต้นพยูงวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ

อารมณ์ดีทำเพลงต้นไม้ของพ่อ

เหมือนกับว่านักข่าวเขาบอกว่า

แล้วก็เจอกันวันนี้ก็ถามกันว่า
สุขภาพเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้นะ

ก็ไปพ้องเสียงกับต้นพยุง

ไม่ใช่พยุงไม่ใช่ลุงตู่พยุงลุงป้อมนะ
ทั้งสองจะพยุงให้เป็นรัฐบาลกันต่อไปหรือเปล่า อ๋อก็ไม้มงคลไม้พยุง

นักข่าวก็ สอบถามนะครับว่า
ท่านรองนายกแข็งแรงดีบ้างไหม

แล้วก็บอกว่านายกเขาก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะ

มีแต่นักข่าวนี่แหละ ชอบบอกว่าผมสุขภาพไม่ดี
ก็มีการสอบถามกันเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองนะครับ

นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกเพิ่งออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ต่างประเทศ ค่ะ
บอกว่าการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย
ถ้าพักการเมืองฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยรวมกันให้ได้มากกว่า สามร้อย เสียง
ต่อให้คอสชจะไปจัดตั้งรัฐบาลยังไงด้วยเสียงของวุฒิสภาก็อยู่ไม่ได้
ยังไงก็จะไปพ่ายแพ้ในการโหวตต่างในสภาผู้แทนรัศดร
แล้วตัวเองก็ยัง จะกลับมาทำงานการเมืองต่อยังไม่ปิดทางตรงนั้นนะครับ
เรื่องนี้จะถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาคการเมืองในไทยแล้วออกมาเคลื่อนไหว

เอกประวิตรบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกกตในการตรวจสอบนะฮะ กระทุ้งกระทุ้งกกต กกตต้องจับตา ใช่กระทุ้ง คุณก็คุณก็ดูเปรียบว่ามันเกี่ยวข้องนะครับพูดพูดอย่างนี้มันเกี่ยวข้องทุกพรรคนะพรรคเขาด้วยแล้วพรรคเราด้วย พรรคเราคืออะไร
ใครคะ พรรคเราคือใครคะ

อืม เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวกันมากๆ

ป้อมเกือบหลงกลนักข่าว

พรรคเราเนี่ย พรรคเราพรรคไหนพรรคอะไร
นี่ตอบพักพลังประชารัฐไปนี่ยุ่งเลยนะ
พักรัฐบาลนะครับ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของทางพรรคประชาธิปัตย์นิดนึงนะคะ

ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็ไปพบปะกับสมาชิกพักที่เขตยานาวานะคะ
ก็ระหว่างที่คุยอยู่บนเวทีไฟดับค่ะ
ก็ต้องพูดกันแบบไม่ใช้ไมโครโฟนนะคะ
คุณอภิษฎให้สัมภาษณ์ถึงความเคลื่อนไหวของนายทักษิณอดีตนายกด้วยนะคะ
บอกว่าปกติก็เคลื่อนไหวแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ

แล้วก็พูดถึงสี่รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่นะคะ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่า
ก็เป็นสิทธิ์นั่นแหละที่จะลงพื้นที่ได้แต่ก็อยากจะให้ยึดเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ และก็เป้าหมายที่เราจะปฏิรูปการเมืองเราไม่ต้องการให้คนที่มีอำนาจรัฐเนี่ยอาศัยความเป็นรัฐเนี่ยได้เปรียบในการเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะรัฐบาลชุดไหนยุคไหนนะครับ

ก็อยู่ที่ว่าเขามีการใช้อะไรที่อิงอยู่กับอำนาจรัฐหรือไม่
แล้ววันนี้เนี่ยมีทนายความของอดีตนายกยิ่งรักชินวัฒน์นะคะ
นายนรวิทย์ล่าแหล่งออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าพาดหัวว่าโวยหน่อย

คือเป็นลักษณะที่ว่ามาเรียกร้องต่อคณะกรรมการปปชชุดใหญ่
ว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งค่ะ
เพราะว่าช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมเนี่ย
มันมีกระแสข่าวว่ากรรมการปปชรายหนึ่ง
ที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นานแล้ว
ว่ามีอคติต่อตัวเองมาตลอด

โดยจะให้จำเลยหลายรายที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ให้การซัดทอดนายทักษิณชินวัฒน์และเครือญาติ
เพื่อแลกกับการไม่ต้องรับโทษอยู่ในเรือนจำ

และมีข้ออ้างเรื่องของการเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์บอกว่า

ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็จะเป็นเรื่องที่เศร้ามาก
ที่ปปชบางคนนำองค์กรมาเป็นเครื่องมือ
เพียงเพื่อทำลายชื่อเสียงของอดีตนายกและพักเพื่อไทยนะคะ
ส่วนกรณีการให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์นะครับ
วันที่ท่านให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า
ทหารก็จะไม่มีความจำเป็นต้องทำปฏิวัติอะไร
ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ก่อให้เกิดการจราจนแล้วก็มีคนไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่าน
วันนี้นะครับ คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช ให้ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความเอาผิดเลยนะฮะ
เพราะว่าผู้บัญชาการทหารบกโดยตำแหน่งก็คือเลขาธิการของคอสชนะครับ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สนราชพร้าว
ดำเนินคดีกับนายเอกชัยหงกังวาและนายโชคชัยภัยบูลรัชตะ
ซึ่งเป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมือง

หลังจากที่ฝ่ายกฎหมายของคอสชพิจารณาแล้วเห็นว่า
ทั้งสองคนทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพต้องเสียหาย
เพราะว่าผู้บัญชาการฐานบกไม่ได้มีความคิดอย่างนั้น
เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร ค่ะ